ผ่านทางออนไลน์ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ
ผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบเจ็ดเป็นนุ่มขี้เหงาอะครับ
ก็คุยกันกับผู้หญิงผ่านทางออนไลน์
ผู้หญิงชวนไปกินข้าวที่ห้องเขาก็หลวมตัวไปนะครับ
พอไปถึงปั๊บเนี่ยปรากฏว่าถูกหลอกให้ไปถือไพ่

ถือไพ่เสร็จแล้วไม่รู้ไปกล่อมมีท่าไหน
เชื่อไหมครับรถที่เขาขับไปเนี่ยถูกนำไปจำนอง
ถูกนำไปจำนองแล้วเอาเงินมาร่วมวงไพ่
หลังจากนั้นสูญเงินไปเป็นแสนกว่าบาท
ผู้ชายคนนี้ครับมาร้องขอความเป็นธรรม
กับทางคุณเอกพบเหลืองประเสริฐเนี่ยฮะ
ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดขอให้ช่วยหน่อย
โอ้โหมันเจ็บช้ำนะเนี่ย
ผู้เสียหายบอกว่า สามสิบเอ็ด ตุลาครับ

เผื่อใครเคยใช้วิธีแบบนี้ในการหาคู่

แบบนี้ครับไปกดถูกใจผู้หญิงคนหนึ่ง
ชื่อว่าคุณแอนอายุประมาณสี่สิบ
เขาห้าสิบเจ็ดคุยกันกับสาวใหญ่หน่อย

ฟังก์ชันหาคู่ของเฟซบุ๊ก

แล้วก็ส่งข้อความชวนไปกินข้าวที่ห้องพัก

ครั้งแรกคุยกันก็ชวนไปกินข้าวที่ห้อง

วันต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ

มาทานข้าวด้วยกันไหมพี่ทำงานเปล่าคะ

รอบนี้เขาไปครับ

แล้วเขายอมไปไปถึงปรากฏว่า

ห้องที่แอนอยู่นะครับโดยขับรถยนต์ของตัวเองไป

ในห้องสองคนผู้หญิงกำลังดื่มเบียร์กันกลุ่ม

สักพักหนึ่งมีผู้หญิงอีกคนหนึ่ง
อายุเยอะหน่อยเข้ามาที่ห้อง

เงินเดือนเท่าไหร่นี่คุณมีรถกี่คัน

คือถามเยอะมากแล้วถามในเรื่องที่ไม่สมควรถาม
สำหรับคนที่เพิ่งรู้จักกันหรือต่อให้สนิทกัน

คุณผู้ชมครับถามแบบนี้เหมือนต้องการข้อมูลอะไรบางอย่าง

เมื่อกี้ในห้องมีผู้หญิงสองคนกินเบียร์แล้วนะ

ถัดมามีผู้ชายอายุเยอะแล้ว
คนนี้มาในมาดเสียใส่ทองเต็มตัวฮะ

เอาผ้ามาปูและชวนทุกคนเล่นไพ่

ถามเลยว่าพี่เล่นไพ่อะไรเป็นบ้าง

เหล้าก็ไม่กินไพ่ก็ไม่เล่น
แต่ดันหลวมตัวไปเล่นแชทออนไลน์แล้ว

กันจังเลยคะเดี๋ยวก่อนนะเล่นไพ่ก็ผิดกฎหมายแล้วนะกินตังกันแบบนี้เนี่ย เนี่ยฮะ ฟันกันไปคนละสามหมื่นสี่หมื่นเลยเหรอเนี่ยลงเงินกันเนี่ย ต่อมาแอนออกอุบายพี่ อืม
ช่วยดูไพ่ให้หนูหน่อยเนี่ยเขาเล่นสองมือ ช่วยดูไพ่ให้ในรอบนั้น
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นหายนะในเวลาต่อมาครับอ้าวเมื่อเอาไพ่จากแอนมาถือไว้ในมือ
ไพ่ที่ช่วยดูปรากฏว่าคุณมิ้นคุณผู้ชมมัน ขึ้นไพ่ตองหมดเลยในมือ ค่ะ
เอาจริงนะผมเล่นไม่เป็นเขาบอกว่า เก้าเก ไพ่ตอง
ไพ่เก้าเกมีไพ่ตองขึ้นเต็มมือเลยเขาบอกว่าไพ่นี้ชนะทุกคนในวง
แอนก็เลยออกอุบายต่อพี่เอาเงินมาลงสู้ไหมเราถือไพ่เหนือขนาดเนี้ย
พี่เอาเงินมาเลยยังไงมีแต่ได้กับได้ ไพ่เข้ามือพี่ อ๋อ
พอพี่จับปั๊บเห็นไหมไพ่เข้ามือเลยขึ้นตองเต็มมือ
เขาบอกน้องพี่ไม่มีเงินครับแอนออกอุบายต่ออีกพี่ขับรถอะไรมา
นั่นไง ผมบอกแล้วใช่ไหมว่าเขาขับรถไปหาสาว
รถยนต์คันนี้ครับเก๋งดำผมขับรถเก๋งมาครับ
ถ้าอย่างนั้นพี่เดี๋ยวเอารถยนต์ไปจำนำกับในทุนไว้ก่อนไหม
จังหวะพอสิ้นเสียงปั๊บเหมือนในละครฮะพอสิ้นเสียงพูดนายทุนเข้ามาทันทีฮะ
โอ้โหเหมือนเตรียมกัน พอดีมากนายทุนเข้ามา พร้อมกับเอกสารมาถึงห้องพอดีเวอร์ เออ
เดี๋ยวนะคะพกเอกสารมาด้วยเหรอคะ โอ้โห คุณผู้ชมนี่เหมือนฉากในละครเลยนะครับ
เข้ามาพร้อมกับเอกสาร แล้วก็ร่ายยาวว่าอ๋อต้องการทำจำนำจำนองใช่ไหมครับ
มีขั้นตอนแบบนี้แบบนี้นะครับตอนนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
ผู้เสียหายบอกว่าเขาทั้งสับสนและก็เบลอรู้ตัวอีกที
มือของเขาจับปากกาจรดปากกาเซ็นเรียบร้อยครับ เซ็นเสร็จปั๊บ
ฝั่งนู้นเอารถไปให้เงินมาแสนห้าได้มาแสนห้าก้อนนี้แอนบอกว่าพี่
เดี๋ยวหนูร่วมด้วย ห้าหมื่น ลงไปเลขกลมๆให้มันเป็น สองแสนไปเลย
เออเอา ตานั้นครับปรากฏว่า หกแสนอะ ได้ไหม
เขาบอกว่าคือมีเงินรวมกันหกแสนนะ ได้ไหมชนะไหม
ไพ่ได้ตองแหม่ม เขาได้ตองแหม่มในมือ เออ อ่า
แต่คุณผู้ชมเหนือฟ้ายังมีฟ้าฉันใดผู้หญิงสูงอายุที่มาถามเขาว่าได้เงินเดือนเท่าไหร่ค่ะ
ทำงานอะไร ได้ตองคิงครับ อ๋อ แม่มันอะไรจะขนาดนั้นเนี่ย
เงินที่เขาตอนแรกกำลังจะได้มาหายวับไปกับตาเพราะมีคนถือไพ่เหนือกว่าเขา
ใช่ไหมคุณผู้ชมใช่ไหมฮะแบบนี้พวกมิจฉาชีพพอได้ไปรอบนั้น
เพราะวงวงนั้นเนี่ยวงนั้นคือหกแสนนะ จากตอนแรกลงกันสามหมื่นสี่หมื่น ค่ะ
โอ้โหใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบวมขึ้นหกแสนครับแหมได้อวบอ้วนขนาดนี้
พอได้ปั๊บเขาเลิกเล่นเลยวงแตกครับออกจากห้องอ้าว
เล่นตาเดียวเงินแสนห้าที่ได้มาหายวับไปเลย แล้ว แอนก็ยังมีน้ำใจมาส่งเขา เดี๋ยวนะ
ขึ้นรถแท็กซี่กลับบ้าน แล้วบอกว่าพี่รถพี่อะ โอ้โห
ที่เอาไปจำนองจำนำแสนห้าพี่รีบหาเงินไปถ่ายรถคืนนะ
ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวลอยกระทงนี้พี่ไม่ได้มีรถขับนะ
จะขับรถมารับหนูไปลอยกระทงไม่มีแล้วนะ เดี๋ยวนะเร็วขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ต้องไถ่รถคืนภายในแปดพฤศจิกายน เขาไม่ได้เหมือนกับว่า
ถ่ายทุกเดือนจ่ายดงจ่ายดอกอะไรอย่างนั้นหรอกเหรอคะ?
ทั้งหมดนี้เขาก็ยังงงและตั้งตัวไม่ถูกและนี่คือความในใจของเขาครับ
ตอนนี้ผมอยากจะบล็อกรถผมไว้คือไม่ยังไม่กลัวรถหาย
ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดไปรู้ตั้งหูเขากลัวรถจะไปก่อน
ไอ้สิ่งที่เรากังวลก็คือเขาจะเอาไปขาย เขาจะเอาไปขายต่อ
ใช่ใช่ตรงนี้แหละกลัว
เพราะกลัวตรงนี้ เพราะกลัวจะรถจะหายจะสูญไป
ราคารถมันคงไม่ได้หรอกประมาณแสนห้าแสนหกอะไรนะ
เพราะรถมันปีเก่าแล้วสิบ สิบสามปีสิบสี่ปีแล้วรถ
หลังจากไปร้องเรียนกับทีมงานสายใหม่ต้องรอด
ก็พากันไปที่โรงพักคลองหลวงปฐุมธานีครับ

ทั้งคนที่มาเป็นนางนกต่อตกเหยื่อ
พอเหยื่อเชื่อปั๊บชวนไปที่ห้องก็มีการมาล้อมวงชวนเล่นไพ่
คนนี้เป็นผู้หญิงสูงวัยเข้ามาถามข้อมูล
อีกคนทำตัวเป็นเสียอีกคนทำเป็นในทุน
ออกเอกสารรับจำนำข้อมูลอะไรต่างๆ
ตอนนี้นะครับเขาบอกว่าแก๊งนี้มันกลับมาระบาดอีกครั้ง
หลังจากที่ก่อนหน้านี้เงียบหายไป

ก็ฝากเตือนฝากเตือน ผู้ชายนะครับ
พวกผู้สูงอายุส่วนมากที่จะเจอเนี่ยส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุ
แอปหาคู่ต้องระวังนะครับแอปหาคู่
ประมาทไม่ได้เพราะพวกนี้จะเข้ามาทักทาย
มาแล้วเราจะหลงเชื่อไปนัดทานข้าวไปนัดอะไรอย่างนี้
แล้วจะมีกลยุทธ์ทำให้ท่านเสียทรัพย์ได้
เหตุการณ์นี้ตำรวจก็ฝากเตือนว่าอย่าหลงเชื่อนะครับ
คือรู้หน้าไม่รู้ใจแล้วยุคนี้รู้จักผ่านออนไลน์